ต่อที่เหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งทำทีเป็นเข้าไปขอซื้อทองครับ
สุดท้ายฉกทองไปต่อหน้าต่อตาของพนักงานพนักงานผู้ชาย
ซึ่งเป็นคนขายเนี่ยนะฮะแล้วกล้องวงจรปิดเขาจับภาพเอาไว้ได้ด้วย
พนักงานชายบอกว่าถ้าใครแจ้งบ่อแสได้ผมให้สามพันเลย
เพราะอะไรเพราะผมถูกหักเงินเดือนตามราคาทองที่เขาเอาไป เออราคาทองที่เอาไป และเงินเดือนเขาหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท นะฮะนี่ฮะผู้ หญิงคนนี้รูปร่างอวบๆท้วมๆหน่อยแต่งกายดีนะ นี่เดินมาขอดูทองหน่อย เอาเส้นนั้นเส้นนี้เอาพนักงานก็เอาวางที่ถาดให้ถาด สีน้ำเงิน เออ สงสารอะเออเออ อ่า ค่ะ
เห็นไหม จังหวะนี้อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เนี่ยมาแล้ว
ม้วนม้วนก่อนทองม้วนทองม้วนเออทองม้วนแล้วฮะเออเริ่มกำแล้ว
เพราะพนักงานเขาหันหันหลังอยู่ไปหยิบเส้นอื่นมาค่ะอะกรรมแล้วครับ
ยืนนิ่งนิ่งหน้าตาเฉยเออทำเนียนไปอันนี้คือห้างทองเนี้ย
มันอยู่ใน ห้างแห่งหนึ่งนะคือร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาห้าง
โวคอยู่ที่กระบี่ค่ะนะอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลยของห้างโวคเนี่ยฮะ
เทศบาลเมืองกระบีเห็นไหมฮะกล้องมันจับได้อยู่แล้วคุณผู้ชม
นะฮะ พนักงานชื่อว่านายพีรณัฐรัตกรพิพัฒน์ หรือว่าในบอสนะฮะ
เขาก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดของร้านพอเขามาเช็คสต๊อกเอ๊ะทำไมทองมันไม่ครบ
มันหายไปไหนแล้วเห็นผู้หญิงคนนี้แหละลูกค้าอายุสักสามสิบถึงสามสิบห้าปี
นะฮะ รูปร่างอวบท้วมหน่อยนะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่ง
ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรผิวขาวพูดสำเนียงกลางนะฮะ
แต่งกายดีเลยเข้ามาเอ่อขอโทษนะ
ผู้หญิงคนนี้ทำทีเป็นขอเลือกเส้นนั้นเส้นนี้

ขอเอาเอามาดูอีกสักสองสามเส้นมาอะไรอย่างนี้นะฮะ
จากนั้นพนักงานก็ต้องหันหลังไปหยิบเส้นอื่นมาให้ใช่ไหมแล้วก็จังหวะที่เราเห็นเนี่ยจังหวะพนักงานหันหลังพอดีครับเขาก็หยิบสร้อยกำเอาไว้นะฮะเขาก็นิ่งมากเลยนะนายบอสหันกลับมาก็พยายามชวนคุยกันเอาเรื่องจ่ายเงินเอาตกลงเอาเส้นไหนพี่เอายังไงจนทำให้ในบอสเองไม่ได้สังเกตว่าสร้อยบนถาดมันหายไป
ตอนที่คุยกันอยู่เนี่ยคนร้ายใช้มือกำแล้วก็ล้วงกระเป๋าไป
ก่อนจะอ้างเออเดี๋ยวขอไปกดเงินก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวกลับมาจ่าย
ค่ะแล้วก็หนีหายไปเลยครับ ทองก็อยู่ในกระเป๋าตัวเอง
ถูกต้องฮะไปฟังเสียงพนักงานครับ ตอนที่ลูกค้าเอาไปนะครับ
ลูกค้าคนนี้ก็จะทำทีว่าสร้อยเส้นนี้ไม่เอาให้เอาไปเก็บครับ
แล้วก็อาศัยจังหวะช่วงที่เผลอครับที่หันหลังให้เนี่ยได้ม้วนสร้อยครับ
แล้วก็กำเอาไว้ในมือบังบังไม่บังสายตาครับตอนที่หันกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ย
คือณช่วงตอนนั้นเขาก็ชวนคุยอยู่ตลอดเลย อ่าคุณบอสบอกว่าสร้อยทองที่ถูกขโมยไป
คุณผู้ชมเอ้ยราคา สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ตอนนี้ตัวเขาเนี่ยก็ต้องไปแจ้งความที่สภ.เมืองกระบี่แล้วอยากจะฝากไปบอกผู้หญิงคนในภาพเป็นคนก่อเหตุว่า
ถ้าคุณสำนึกผิดเอาสร้อยมาคืนเถอะจะถอนแจ้งความให้เพราะอะไร
ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาต้องถูกหักเงินเดือนชดใช้เดือนละห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน
ครบสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท คือเงินเดือนเขามันก็แค่หลักหมื่นเศษอะ
อืมแล้วโดนหักห้าพันกินอะไรอะ กินอะไรอะแล้วใช้จ่ายมันไม่พออยู่แล้ว
เขาก็เลยฝากบอกว่าถ้าใครแจ้งบ่อแสผู้หญิงคนนี้ได้ ผมยอมให้เลยสามพัน
เพราะผมจะได้ไม่ต้องไปโดนหักห้าพันทุกเดือนอะไรแบบเนี้ยโอ้โห
นึกถึงใจเขาใจเราแล้วกันนะใครคิดจะเป็นมิจฉาชีพแบบนี้นะ อืม ค่ะ